มาดูเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นที่กุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขันซะหน่อยนะคะ
มีหนุ่มเลี้ยงกุ้งเนี่ยเขาเดินผ่านกระท่อมซึ่งเพื่อนของเขาก็อยู่ข้างในนั่นแหละ
ได้ยินเสียงเพื่อนบอกว่าขอน้ำกินหน่อย
เขาก็บอกว่าไปดูให้ในตู้เย็นนะคะแล้วก็บอกเพื่อนกลับไปว่าไม่มี
แต่สุดท้ายมารู้อีกทีหนึ่งก็คือเสียงนั้นนะคะ
เพื่อนเสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้
นี่คือเดินผ่านกระท่อมตอนเที่ยงแต่ว่าเพื่อน ตายตั้งแต่กลางคืน เสียงใค ร ใช่

แล้วผู้ตายเนี่ยลักษณะของเขาปกติเป็นคนผู้ติดอ่าง
แต่ตอนที่บอกว่าขอน้ำกินหน่อยเนี่ย
เสียงมันพูดแบบปกติไม่มีการติดอากเลยค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเขาขนลุกเลยนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยคือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

เจ้าของบ่อเลี้ยงกุ้งเป็นคนไปแจ้งกับตำรวจ
สพกุยบุรีบอกว่าพบศพคนงาน

เสียชีวิตอยู่ในกระท่อมสำหรับเฝ้าบ่อกุ้ง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปพบว่าผู้เสียชีวิตนอนอยู่ในสภาพนอนหงาย
นุ่งกางเกงขาสั้นสีดำไม่สวมเสื้อ
ร่างกายเริ่มแข็งแล้วนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมง
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมไม่พบร่องรอยของการต่อสู้
หรือการถูกทำร้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลกุยบุรี
หอมกลิ่นเนี่ยเล่าบอกว่าประมาณเที่ยงครึ่ง
ก่อนที่จะมาพบว่าผู้ตายเนี่ยเป็นศพเนี่ยนะคะ
ประมาณเที่ยงครึ่งตนเองมาดูกุ้งรอบบ่อที่นี่แหละค่ะ
พอผ่านกระท่อมเห็นว่านายประพักษ์นอนอยู่
และเมื่อเห็นตนเองนายประพักษ์ตะโกนบอกว่าขอน้ำกินหน่อย
ตนเองก็มาเปิดดูในตู้เย็นพบว่าไม่มีน้ำ
ก็เลยตอบกลับเพื่อนไปว่าไม่มีน้ำเลย
จากนั้นก็เดินไปทำงานต่ออันนี้นายวัชรกรเล่าให้ฟังนะคะ
แต่ภายหลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้ว
บอกว่านายประพักษ์เนี่ยเสียชีวิตนานหลายชั่วโมงแล้ว
น่าจะตั้งแต่ช่วงกลางดึกถึงเช้ามืดก่อนที่จะมาพบเป็นศพ
นี่แหละค่ะก็เลยทำให้นายวัชรกรขนลุกเลยนะคะ
นั่นแปลว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของศพใช่ไหม

ค่ะ เที่ยงแล้วเที่ยงครึ่ง นี่นี่เดินมาใส่ไอ้ลูกสายน้ำนี่แหละนี่เดินมา เรียกมาดูพวกด้วยไง เจอยังยังเราเรียกว่ามันขอน้ำกินนะได้ยิน เสียงว่าเฮ้ยเฮ้ยแล้วว่าเฮ้ย พักพัก พวกขอน้ำกูกินที แล้วตอนนั้นเข้ามาทำอะไรครับ อ่า ประมาณเที่ยงครึ่งมาเจอเขา ยังไงลองเล่าให้ฟังเจอยังไง อ่า อ๋อเขาพูดว่าขอน้ำกินที อ๋อเออขอน้ำกูหน่อย กูเราก็บอกว่าเปิดตู้เย็นทำท่าไม่มีเลย
ปกติเนี่ยเขาจะพูดไม่ชัดอยู่ใช่ไหม

ก็ดูกันไปนะคะคุณผู้ชมแล้วแต่ความเชื่อแล้วกันเนาะ
แต่อันนี้คือจะหลอนหนักมากนะถ้าเกิดว่าเอาน้ำไปให้จริง
ถ้าเปิดเกิดเปิดตู้เย็นมาแล้วเจอน้ำเอาน้ำไปให้
เราจะรู้ช็อกตอนนั้นเลยว่าเพื่อนเป็นศพแล้วอะค่ะ